คุณผู้ชมครับโดยเฉพาะที่อำเภอบ่อพลอยนะฮะ
ถนนเนี่ยตอนนี้สัญจรไม่ได้แล้วนะครับยาวเป็นกิโล
แล้วสวนสัตว์แห่งนี้ต้องขอกำลังทหารจิตอาสา
อยู่ในพื้นที่ตะบนหนองกลุ่มอำเภอบ่อพลอย
น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ของสวนสัตว์กว่าสามร้อยไร่แบบนี้

เจ้าของสวนสัตว์บอกว่าโอ้โหขอกำลังทหารจิตอาสา
จากกองพลฐานราบที่เก้ามาช่วยขนย้ายสัตว์หน่อยได้ไหม
ออกไปจากพื้นที่ให้ปลอดภัยก่อนนะครับ
สัตว์ใหญ่อย่างเสือสิงโตเนี่ยตอนนี้นะ
น้ำท่วมกรงเล็กน้อยแล้วล่ะ นี่นี่ไง นี่ไงมันแช่น้ำแล้วนะครับนี่ ไง ค่ะ

เจ้าของเนี่ยได้เสริมแนวรั้วด้านบนของบ่อ
พี่เอาให้อยู่นะพี่เอาให้อยู่นะนะครับ
เพิ่มความแข็งแรงให้มันมากขึ้นหลังจากน้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อย
ใกล้จะท่วมมิดบ่อเอาล่ะสินะครับ
คืออยากจะป้องกันจราเข้เนี่ยไม่ให้มันหลุดออกจากบ่อนะฮะ
ส่วนพื้นที่อื่นนะครับอย่างที่อำเภอหนองปลือ
อำเภอเหลาขวัญอำเภอห้วยกระเจ้า
ประชาชนได้รับผลกระทบน้ำท่วมบ้านเรือนแล้วครับ
หลังคาเรือได้รับความเสียหาย
ทหารต้องเอาอะไรมาบ้างเนี่ยยุทธโปรกรณ์เรือท้องแบน
รถยนต์หน้าสูงสูงแบบนี้โอ้โห
ถ้าไม่ใช่รถยนต์สูงแบบนี้ลุยน้ำไม่ได้แล้วครับดูระดับน้ำสิ
ไปย้ายของออกมาไปอบพยพคนออกมา
รถเล็กไม่ต้องพูดถึงนะไม่ต้องไปนะ

อย่าไปเสี่ยงเลยนะครับเพราะว่าทหารยังต้องใช้รถยกสูงขนาดนั้นเลยฮะ
ยังเจอปัญหาน้ำท่วมวิกฤตอยู่หลายพื้นที่เหมือนกันนะ

ดินแดนที่ราบสูงที่ราบสูงโคราช รอบนี้เข้าใจว่าจะสูงไม่พอ เพราะ ยังเจอน้ำท่วมอยู่ฮะลำตะคองน้ำนองหนักสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีฮะหนักหนาสาหัสขนาด ค่ะ
ร้อนใจไปตามกันนี่คือกลางเมืองนะที่ลำตะคอง
อยู่ซอยสี่เทศบาลนครนครราชศรีมา
อาการน่าเป็นห่วงเหมือนอยู่ในคลองเลยฮะน้ำแรงมาก
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนโดยใช้รถสูงเหมือนกัน
รถยกสูงลำเลียงคนเข้าลำเลียงคนออก
และต้องมีการคอยขจัดบรรดากิ่งไม้ใหญ่
ที่มันจะมาขวางทางน้ำต้องเร่งขจัดออกไป
รอบนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกหนักสุดฮะ
น่าจะหนักสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี
ใช่มันรอยต่อห้าสี่กับห้าสาม ห้าสาม ห้าสี่
ตอนนั้นว่าหนักแล้วรอบนี้ถือว่าหนักสุดครับ
มีภาพมุมสูงด้วยภาพมุมสูงอัน
อันนี้พื้นที่ข้างล่างนี้หนักเลยฮะ
ภาพมุมสูงถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาตรงไปนู่นขอนแก่น
ห้างโฮมโปรถึงปั๊มปตทเจ้าหน้าที่การทางเนี่ยต้องมีการปิดการจราจร
เพราะเราใครหากใครลุยต่อไป โอกาสที่รถจะตายกลางถนนเนี่ยสูงเหลือเกินฮะ
ส่วนลำตะคองยังอยู่ลำตะคองนะ
ลำตะคองสยองสยองเพราะอะไร
มวลน้ำเนี่ยได้ไหลหลั่งมา
ไหลหลังมาและนับถอยหลังไม่กี่นาทีไม่กี่วันเนี่ยบ่อนี้น่าจะจม
แล้วถ้าบ่อนี้จมน้ำมันจะท่วมไหล

หนักฮะเพราะจราเข้แต่ละตัวเหมือนคัดไซส์สองเมตรเศษ

เมตรเศษอยู่เป็นพันตัว
และสมมุติถ้าหากน้ำลำตะคองมันไหลหลั่งมา
บ่อนี้ทั้งบ่อจะต้องจมคือบ่อหายไปน้ำในบ่อก็ต้องไป
พอน้ำในบ่อไปไปตามน้ำนอกจากน้ำไปไอ้เข้ก็จะไป

ตัวที่อ้าปากเนี่ยมันเป็นรูปปั้นใช่ไหมครับ?

ของจริงทั้งนั้นเลยรออย่างเดียวเลย
จะไปอยากจะเที่ยวมากเหลือเกิน

จริงแล้วที่ฟาร์มจราเข้แห่งนี้เนี่ย
เขาเตรียมขายตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด

มันก็เลยนอนอ้าปากยืนอ้าปากอยู่แบบนี้
และถ้าหากมวลน้ำรอบนี้มาลำตะคองมวลน้ำมาขนาดนั้น
อาจจะท่วมมิดบ่อจราเข้

เรื่องใหญ่นะ ค่ะ ปัญหาใหญ่เลยฮะ ดังนั้นต้องมีการ
เริ่มที่จะมีการกั้นพื้นที่เอาไว้เบื้องต้นแล้ว
มวลน้ำถ้าหากมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเวลาขนาดไหน

ย้ายยังไงอย่าโกรธเขา
มีวิธีการย้ายยิงปืนยาสลบงบไม่พอ
แล้วไงเอาเครื่องช็อตไฟฟ้า

พันตัวนะฮะต้องเร่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อย่างนั้นน้ำมาเมื่อไหร่จราเข้เป็นพันตัวนี้

อันตรายก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับ ค่ะ